ข่าวใหญ่ข่าวดังที่ต้องตามกันต่อกรณีของครูบาไก่นะครับ
คือเมื่อวานทางอิ๊กคิวแล้วก็บุ๋มเดินหน้ามอบหลักฐานให้แก่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลักฐานที่สำคัญก็มีสองเรื่อง หนึ่ง เรื่องของการว่าที่ดินที่วัดของครูบาไก่เนี่ย
จัดตั้งอยู่ลุกพื้นที่ป่าอันนั้นเรื่องแรก
เรื่องที่สองมีคลิปฮะคลิปที่อิ๊กคิวและบุ๋มเอาออกมาแฉ
บอกว่าเป็นคลิปชายโกนผมแล้วก็โดนรุกเหมือนกัน

แต่อีกคลิปหนึ่งชายโกนผมโดนรุกตั้งชื่อคลิปว่าตอกเสาเข็ม
ก็จะเห็นว่าผู้ชายลักษณะโกนผมถอดเสื้อผ้าออกหมด
ผิวขาวกำลังมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
คือเนี่ยนั่งอยู่บนผู้ชายอีกคนนึงแต่เอาจริงนะในคลิปนี้
ไม่ได้เห็นหน้าแบบเต็มเพราะเป็นการเหมือนกับตั้งกล้อง
แล้วก็ถ่ายจากด้านข้างอะค่ะ ถ่ายด้านข้างฮะ
ผู้ชายที่ศีรษะโล้หรือโกนผมก็หันข้างให้
โดยมองไม่เห็นว่าเป็นหน้าใครนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นสิ่งที่อิ๊กคิวแล้วก็บุ๋ม
คิวก็คือวาสนาและบุ๋มคมคายนะครับ
พร้อมอดีตโยมอุปถาคของพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือครูบาไก่
มอบหลักฐานที่กองปราบนะครับ
โดยอ้างว่าเป็นหลักฐานเกี่ยวกับพฤติกรรมของภิกษุ
ระดับเกจิที่ถูกแฉก่อนหน้านี้
แล้วก็เปิดโปรงเรื่องของการลุกพื้นที่ป่านะครับ
โดยคุณอิ๊กคิวย้ำว่าการเปิดโปรงครั้งนี้

แต่ต้องการให้ผู้นำผู้ที่นำศาสนามาบังหน้าออกมา
ยอมรับผิดจากสิ่งที่ตัวเองทำ
และเธอเตรียมส่งหลักฐานชิ้นนี้ให้สตงในวันศุกร์นี้
คุณผู้ชมฮะพอเผยหลักฐานออกมานะคลิปนี้แชร์กันว่อนเลยนะฮะ
แล้วบอกว่าเป็นชื่อคลิปตอกเสาเข็ม
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเช้านี้ทีมข่าวของเรานะ
ก็ไปพบกับครูบาไก่
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราไปพบกับครูบาไก่
ที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวารามบ้านป่าผุที่ตำบลสวนหม่อน
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นหรือว่าวัดครูบาไก่

เรื่องแรกก็คือเรื่องที่บอกว่า
ที่ดินวัดลุกพื้นที่ป่าไม้
กับเรื่องที่สองคลิปที่ทางอิ๊กคิวกับบุ๋มเนี่ยเอามาแฉเอามาแชร์นะครับ
ครูบาไก่นะยังถูกห้อมล้อมด้วยศิษยานุสิตอยู่นะคุณนะ
และครูบาไก่เองท่านก็มีสีหน้านิ่งเฉยปกติ
เหมือนทุกครั้งที่ผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางมาพบ
ครูบาไก่บอกแบบนี้บอกว่าไม่กังวล
และยังท้าว่ามีหลักฐานอะไรก็เอาออกมาให้หมด

ส่วนประเด็นคลิปตอกเสาเข็มเคยเห็นตั้งแต่ก่อนเป็นข่าวแล้ว
ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเอาไปร้องเรียนเพราะไม่ใช่ตัวครูบา
ครูบาบอกแบบนี้อย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้
ทางพนักงานสอบสวนสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ได้เรียกทางคู่กรณีก็คืออิ๊กคิวและบุ๋ม
พร้อมกับลูกศิษย์อีกสองคนมาสอบปากคำ
และแจ้งข้อกล่าวหาตามที่ครูบาไก่ได้แต่งตั้งทนาย
เข้าแจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้
ฟังเสียงครูบาไก่ที่เราเพิ่งสัมภาษณ์เมื่อเช้านะครับ
เขามาอยู่มันก็มีหลักฐานทั้งหมดน่ะ การที่เรามาเฮ็ดมาสร้าง
มาบุกเบิกเริ่มต้นก็ทุกอย่างมีหลักฐานทั้งหมด
ด ก็ก่อนออกข่าวน่ะ เห็นลูกศิษย์เพิ่นก็เอามาให้เบิ่งอยู่ ก็ก็ก็เห็นแล้ว มันก็บ่แม่นแล้ว
นะครับส่วนเรื่องที่ดินก็บอกว่าสิ่งปลูกสร้างที่สร้างไว้เนี่ยนะฮะอยู่นอกเขตของพื้นที่ป่าไม้แต่เป็น
สอบประกอบแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาตรวจสอบก็ได้นะครับ
จะได้รู้ว่าที่ดินเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยพอมีคลิปตอก
เสาเข็มออกมานะฮะทางด้านของแพรรี่ไพวันก็ออกมาโพสต์นะครับ
บอกว่าคลิปไม่ชัดเลยนะคะดิฉันดูแล้วไม่เห็นเสาขงเสาเข็มอะไรเลยนะฮะ
นาก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้
เรื่องใหญ่ฮะหนังเรื่องนี้ถ้าจะยาวอยู่
จะเป็นซีรีส์แล้วมั้ง ก็เพราะว่าทางอดีตโยมอุปถากอะ
พร้อมที่จะเปิดพร้อมที่จะแฉทั้งภาพทั้งคลิป